เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นข่าวที่เป็นข่าวใหญ่แล้วคนพูดถึงเยอะนะคะที่นครสวรรค์นะคะจริงก็เมื่อสามวันก่อนห้าพฤศจิกายน
คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะเป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกชายลูกชายคนเดียวด้วยนะ
แม่บอกว่าลูกชายโทรศัพท์ไปบอกบอกว่ารถตกน้ำจมน้ำออกไม่ได้ แล้วสายก็ตัดไปเลย
ตามแล้วมันพุ่งตกลงไปในน้ำเลยอะ ใช่ จังหวะมันมืดด้วยใช่ไหม
แต่ถ้าคุณผู้ชมดูจุดที่รถพุ่งตกไป มันก็น่าตกใจเหมือนกันนะ
มันเป็นถนนแล้วก็ขาดไปเลยเป็นน้ำเลยไม่มีอะไรกั้นด้วยไง
เนี่ยแบบนี้คุณผู้ชมดูสิเป็นถนนแล้วก็เออตัดขาดไปเลย
แล้วเป็นน้ำเลย โอ้โหแล้วพอมามืดมืดอะเนอะ
มามืดแล้วขับรถมาแบบเนี่ยมันก็พุ่งตกลงไป
แล้วบางคนตกใจคือทำอะไรไม่ถูกออกมาจากรถไม่ได้
แต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจก็คือคุณแม่บอกว่าลูกชายโทรมา
ใช่แม่คือคนสุดท้ายที่คุยด้วย รถตกน้ำออกมาไม่ได้
แล้วสัญญาณตัดไปเลยอะหัวอกคนเป็นแม่ค่ะ โอ้โห
ได้รับแจ้งว่าพบศพแล้วนะคะครับลอยอยู่ในพื้นที่หมู่แปด
บ้านหนองตานิวอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์

แล้วก็นำเรือลงไปในน้ำลากศพขึ้นมา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ก็ลงพื้นที่
เพื่อที่จะไปดูว่านี่คือศพของนายธีรพัฒน์ธีรพงศ์ภัยบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
ทายาทเศรษฐีขายเครื่องมือการเกษตรเมืองสุพรรณบุรี
ที่ขับรถพุ่งตกลงไปจริงหรือไม่
คือต้องไปตรวจสอบที่ศพก่อนนะคะว่าใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
เบื้องต้นก็เนี่ยเป็นใต้สะพานเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากจุดที่นายธีรพัฒน์หายไป
ใต้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสิบห้ากิโล
ทีนี้มีบัตรประชาชนที่ยืนยันได้อะค่ะว่าศพนี้คือศพของนายธีรพัฒน์จริง
คือตำรวจไปตรวจสอบให้ก่อนในเบื้องต้นที่ศพนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่
สุดท้ายพอเจอบัตรประชาชนแล้วคือใช่จริง
ก็ต้องแจ้งไปที่ครอบครัวแจ้งไปที่คุณแม่
นางพินิษฐ์ธีรพงศ์ภัยบูล
คุณแม่ก็ต้องมาดูแล้วก็มายืนยันศพว่าใช่ศพลูกชายไหม
และประเด็นที่น่าสะเทือนใจก็คือที่คุณแม่เล่าให้ฟัง
ว่าคุณแม่คือคนสุดท้ายเลยที่ได้คุยกับลูกชาย
คือคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนประมาณห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ลูกบอกเลยว่ากำลังจะจมน้ำรถตกลงไปในน้ำ

พอมาถึงที่เกิดเหตุคุณแม่ร้องไห้

ทำใจไม่ได้ แม่บอกลูกชายคนเดียวนี่คือลูกชายคนเดียวของแม่ ครับ โอ้โห
คุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจค่ะคุณแม่ทำใจไม่ได้

ตำรวจก็เลยให้คุณแม่ไปจุดทูปเชิญดวงวิญญาณของลูกชาย
แม่ก็ยังร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
แล้วแม่ก็บอกว่าต้องมาสูญเสียลูกชายคนเดียว
ที่จะให้สารต่อธุรกิจขายเครื่องมือการเกษตรของครอบครัว
ก่อนหน้านี้ยกที่ดินให้ลูกชายเกือบพันสามร้อยไร่นะคะ
เกือบ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ให้ลูกชายดูแล
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเสียงของคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณแม่ก็พูดถึงแฟนสาวของลูกชายอะค่ะ
ก็เหมือนกับว่าพูดในลักษณะที่ว่าใช้คำว่าฆ่าลูกแม่อะไรแบบนี้นะ

จริงแล้วแฟนสาวของผู้เสียชีวิตยืนอยู่ข้างคุณแม่นะ

นี่นี่คือแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ

เธอก็เสียใจมากเธอก็ร้องไห้เหมือนกัน
แต่พอประโยคที่คุณแม่พูดในลักษณะที่
เหมือนกับไปพาดพิงแฟนสาวของลูกชายอะนะ

ตัวเนี่ยไม่เบื้องต้นไม่พบอะไรนะครับไม่พบ
ไม่พบร่องรอยอะไร แต่ว่าเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะหลุดจากรถตอนไหน
ไม่น่ามาชอบคนที่
ใจเย็นนะคุณแม่ไม่เป็นไรครับ ไม่น่าเลยไม่น่าแพรวไม่น่ามาฆ่าลูกเราเลย แพรวคนเดียวฆ่าลูกเรา ไม่รักลูกเราแล้วชวนลูกเรามา

สาวของผู้เสียชีวิต ยืนอยู่ข้างๆคุณแม่ผู้เสียชีวิต แล้วคุณแม่ก็คุยกับนักข่าว พอคุณแม่พูดความรู้สึกไปเรื่อยๆเหมือนกับคุณแม่ก็พูดไป ครับ

ถึงมาคบคนนี้ทำไมถึง

มากอะเนอะแต่แฟนสาวของผู้เสียชีวิตคุณ

เธอก็เสียใจอะเธอก็เดินถอยเลยแล้วเธอก็ก้มหน้าแล้วเนี่ย
คือด้วยความเสียใจของคุณแม่ล่ะค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านสองคนแรกที่พบศพนะคะ
เขาก็บอกว่านั่งตกปลาอยู่ริมแม่น้ำ
เห็นศพตั้งแต่เช้าเมื่อวาน
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นศพคน

ยังคุยติดตลกกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวเอาไปผัดเผ็ดกินดีไหมเนี่ย
ตอนเช้าชาวประมงไปหาปลาแล้วไปดูใกล้ใกล้อ้าว
ไม่ใช่ซากวัวตายนี่คือศพคน
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเป็นไรมันก็ขาวคาดขาว

มันจมน้ำลอยใครไปลอยมาไง

หันหัวเข้ามาทางบ้านมองไม่เห็นหัวเลยไง
เพราะเขานอนคว่ำหน้าอยู่
คุณผู้ชมคะเราก็ขออนุญาตคุยกับทางแฟนสาวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ขออนุญาตเรียกเธอว่าคุณแพรวก็แล้วกันนะคะ
คือเธอก็เป็นผู้สูญเสียเหมือนกันนะคะ
เพราะเธอก็สูญเสียแฟนนุ่มไป
เธอบอกว่าเธอช็อกมากจริง
เธอเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอขับรถนำหน้าแฟนนุ่มไป
แต่แฟนนุ่มขับตามไม่ทัน
ก็เลยเกิดการพลัดหลงกันเกิดขึ้น
แต่เธอก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ในลักษณะที่ว่าพอพลัดหลงกันเนี่ยนะคะ
เธอก็โทรหาแฟนนุ่มนะคะครับ
แล้วเธอก็ไปจอดรออยู่ที่ปั๊มน้ำมัน

นุ่มบอกว่าไม่ต้องย้อนกลับมารับให้ไปเลย
เธอก็เลยไม่โทรหาแฟนนุ่มอีกรอบ
เพราะเธอรู้สึกว่าเดี๋ยวโทรไปจะเป็นการกวน
รบกวนแฟนนุ่มที่กำลังจะต้อง
แล้วก็มุ่งมั่นกับการหาทางที่จะตามเธอไป

ทีมข่าวของเราไปดูที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จุดที่รถตกลงไปตรงนี้

กลางคืนมันจะมืดก็คงกลืนกันไปเลย

ก็เป็นที่ดินที่ชาวบ้านทำการเกษตร

แต่ช่วงหลังจากน้ำขึ้นสูงเนี่ย

เขาไม่คุ้นเคยกับเส้นทางตรงนี้จริง

หลายคนอาจจะอาจจะเคยเคยเห็นอะ
แล้วป้ายสัญลักษณ์มันจะชัดหรือไม่ชัดยังไงใช่ไหม

ทีนี้ค่ะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

รถแฟนเลยไปก่อนนะคะ

แล้วรถเลยไปของแฟนเนี่ยไปสักประมาณห้าทุ่มสามสิบ

แล้วนี่รถของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

รถของแฟนสาวอะเขาก็วนกลับแล้วเขาก็ไปเลย
แต่รถของผู้เสียชีวิตจะวนอยู่หลายรอบ

ใช่รถของผู้เสียชีวิตเหมือนกับหลงทางจริง

งงทางจริงจริงจะวนอยู่หลายรอบอะค่ะครับ

ว่าแฟนสาวเขาก็ไปรอที่ปั๊มน้ำมัน

มันก็เป็นลักษณะนั้นจริง
นี่นะคะแต่เวลาในกล้องจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะคะ
เวลาในกล้องมันจะเร็วกว่าหน่อยหนึ่ง
คือเวลาประมาณห้าทุ่มสี่สิบนาทีครับมันตรงกับข้อมูลที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอก
ผมขับรถตกน้ำ จะโทรเรียกเพื่อนให้มาช่วย
คงเป็นจังหวะที่รถตกน้ำไปแล้วแล้วทำอะไรไม่ถูกจะโทรเรียกให้คนช่วย
แล้วโทรบอกแม่ครับนี่ค่ะโอ้โห
อืมทีเนี้ยครอบครัวก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ครับ
ที่วัดใหม่คูเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี รดน้ำศพพรุ่งนี้บรรยากาศเศร้ามาก
แม่ก็บอกว่าขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกแม่ในชาติต่อๆไป ครับ
คุณย่าของผู้เสียชีวิตบอกเสียใจมากคือหลานเป็นเด็กดีมาก
ตั้งใจเรียนเพิ่งจะเรียนจบกลับมาอยู่ที่บ้านไม่เท่าไหร่เลย
วันเกิดเหตุพ่อเขาก็ทักพ่อทักลูกอะ
โกนหนวดสักหน่อยสิลูกนี่นะคะก็ทักกันเอาไว้
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรลางบอกเหตุอะไรหรอกนะอืม
ลูกก็ทำตามแล้วก็ออกจากบ้านไป แล้วแม่ด้วยความที่ลูกชายคนเดียวอะค่ะ
แม่เป็นห่วงลูกมากคือแม่โทรเช็คตลอดทางนะครับ
ด้วยความเป็นห่วงลูกนะคะแต่สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องแบบนี้
ทีเนี้ยค่ะเจอร่างของผู้เสียชีวิต แล้วรถล่ะ อืม
นี่นะคะคุณผู้ชมก็ถามมานะคะว่าทำไมถ้าขับรถตกลงไปในน้ำแล้ว
ทำไมเจอแค่ศพลอยขึ้นมาก่อน
ทำไมศพไม่ติดอยู่ในรถ รถอยู่ไหนเนี่ยค่ะ รถอยู่ไหน
เป็นคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาถามเยอะทีมข่าวของเราคือเกาะติด
การทำงานของเจ้าหน้าที่จนถึงค่ำอะค่ะ ครับ
แต่เห็นแค่รอยล้อรถที่ขับลงไปในน้ำครับ
กู้ภัยบอกว่าจริงแล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีไฟส่องสว่างแบบนี้ค่ะ
ถามว่ามืดมากไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมลองดู
มันก็ตรงนี้มันเป็นถนนเหมือนปกติ ไม่รู้ว่าข้างหน้าคือน้ำ
คือถ้าดูมุมตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเห็นถนนกับพื้นผิวดำใช่ไหมฮะ

ไม่ออกเข้าช่องนี้มาแล้วเนี่ยถ้าเบรกก็คงจะไม่ทันแล้ว
เพราะรถมันจะพุ่งมันจะส่งมาก็พุ่งก็ลงน้ำเลย
แต่คำถามก็คือว่าถ้าศพของน้องเขาลอยขึ้นมาอย่างนี้แล้วตอนที่โทรบอกคุณแม่ว่ารถจมน้ำ นั่นหมายความว่าน้องเขา ค่ะ

หรือไม่ทัน ใช่อันนี้เกิดคำถามเยอะค่ะว่าเอ๊ะน้องยังอยู่ในรถแล้วโทรแล้วรถกำลังจมหรือออกมาจากรถได้แล้วแล้วก็พยายามจะว่ายน้ำหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ
เดี๋ยวรอทางตำรวจและกู้ภัยให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะคะ
คือถ้าเจอรถเนี่ยก็น่าจะตอบคำถามได้
เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นว่าน้องเขาเจออะไรบ้างใช่ไหมฮะ
คือต้องแสดงความเสียใจด้วยจริงคือเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่

แม่ด้วยคนในครอบครัวและแฟนสาวด้วยนะคะ